วันสองวันนี้ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้ง

ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นปัจจัยสำคัญ
ที่ทำให้ตอนนี้เองท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับ
สิ่งที่ต้องระวังไว้อย่างยิ่งนะครับ
คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับฝนยังคงอยู่นะครับเพราะว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับจากความเย็นของอากาศเย็นที่มีการแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าช่วงนี้จะแผ่วลงไปก็ตามแต่ความเย็นนี้เองนะครับก็ดันเอาร่องฝนแนวฝนเนี่ยนะครับไปปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็จะเป็นฝั่งที่ได้รับอิทธิพลค่อนข้างเยอะอย่างต่อเนื่องนะครับคลื่น
จากกระแสลมที่ซัดเข้าฝั่งอย่างเต็มที่นะครับดังนั้นคลื่นในช่วงนี้ยังคงแรงต่อเนื่องนะครับทีนี้เนี่ยนะครับจากปัจจัยที่มีกระแสลม จากบริเวณอ่าวไทยครับจะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีการพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณตอนกลางแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้ช่วงสายๆกับช่วงหัวค่ำเนี่ยนะครับอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะครับอุณหภูมินั้นก็จะมีความสูงกว่าช่วงระยะเวลาอื่นๆถ้าหากคิดคำนวณจากอุณหภูมิความรู้สึกร้อนนะครับ
นี่คืออุณหภูมิในช่วงบ่ายสามโมงนะครับจะสังเกตว่าอุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสภาคกลางอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับเปรียบเทียบกับช่วงเช้าบางจุดบางพื้นที่ต่างกันกว่าสิบองศาเซลเซียสเลยทีเดียวส่วนนี้นะครับเป็นการคาดการณ์ ยู วี นะครับ ยู วี จะเริ่มแรงตั้งแต่ประมาณ สิบโมงนะครับแล้วก็แรงสุดช่วงประมาณบ่ายสองนะครับพื้นที่เหล่านี้ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนคือจุดที่ต้องระวังเรื่องแสง ยู วี กันเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่า

ฝั่งอ่าวไทยอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ นะครับฝนมีโอกาสตกร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ส่วนฝั่งอันดามันฝนเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรต้องระวังเรื่องฝนฟ้าคะนองด้วยส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับยังไงช่วงนี้สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องดูแลรักษาสุข
สวัสดีครับ